และยึดถือยึดมั่นในความเป็นครอบครัว

พอมันมาเกิดขึ้นกับตัวเอง
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์
ใครเป็นคนที่ขอแยกทางกันขอหย่ากันคะ?

ทดลองเยอะแล้วใช่ไหม อ๋อจ
จริงตัวตัวพี่เขาก็ไม่ได้ยื้ออะไรอุ้มนะคะ
เราก็กอดเขาร้องไห้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แบบมามาร้องไห้ทำไม
เดี๋ยวดิสนี่เป็นกำลังใจให้นะ
ดิสนีย์แบบโตขึ้นจะทำงานเลี้ยงหมามาเองอะไรเงี้ย
เขาแค่สี่ขวบเองค่ะน่ารักมากเลยค่ะ

มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนตลอด ชีวิต นิรันดรไม่มี

สถาบันเดียวที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วดีสุดคือสถาบันครอบครัว อืม

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ขอกลับไปในที่ของเรา

อยู่ที่เชียงใหม่อุ้มคือตัวคนเดียวจริง
เราทิ้งทุกอย่างไป

ตอนนั้นลำเจียกนาคีดังมาก

เพื่อที่จะไปอยู่กับคนที่เรารัก
ทุกคนเตือนหมดพ่อแม่พี่น้อง

ไม่มีใครไม่เตือนนะคะ

เราเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะ

วันที่เขามีความสุขเรามีความสุขด้วยกัน

เราจะแบบทิ้งเขาแล้วมาใช้ชีวิตใหม่

ได้มีลูกกันเจ็ดปี
แล้วเราก็คิดว่าเขามีประสบการณ์

มันก็มีวุฒิภาวะมากพอ
จะทำให้รักครั้งนี้มันเป็นรักที่ที่ดีอะเพราะเรา
ก็มั่นใจว่าเราเป็นผู้หญิงที่โคตรดีเลยนะ อุ้มใช้คำว่าโคตรดีได้เลย อุ้มเป็นแม่ เป็นแม่ที่ ใช่ อืม

แต่อุ้มดูแลน้องการ์ตูนได้แบบเหมือนเป็นลูกตัวเอง
การ์ตูนได้กลับมาอยู่ในครอบครัวอีกครั้ง
พออุ้มเข้าไปอุ้มก็เอาน้องการ์ตูนเข้ามาอยู่เป็นเป็นลูกของตัวเอง อืม
รักเขามากดูแลตัวทั้งพี่บอลทั้งน้องการ์ตูนทั้งคุณแม่ของพี่บอล

อุ้มว่าอุ้มแบบเสียสละจริงค่ะ

ทั้งที่เราก็ยังมีโอกาส
แล้วพ่อก็บอกตลอดว่าอย่าทิ้งโอกาส
กว่าจะมาเป็นอุ้มลักษณะได้ทุกวันนี้
เราสร้างสมประสบการณ์งานมาแค่ไหนแล้ว

เราต้องใช้จุดนี้เพื่อทำมาหากินล่ะ

เธอจะกลับมายืนในวงการอีกครั้งหนึ่งได้ไง

ก็รับมั่งไม่รับมั่งรับมั่งไม่รับมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่โดยดักแล้วอุ้มมีความสุขกับการเป็นแม่
เพราะความฝันของอุ้มเลยคืออยากแต่งงาน
จนวันหนึ่งอุ้มว่ามันเป็นสิ่งที่

หรือคู่สร้างคู่สมหรืออะไรก็แล้วแต่

แล้วอะไรก็แล้วแต่
ขอบคุณเขาที่เขาให้ดิสนีย์อุ้มมา
โทษนะครับคุณแฟนแฟนคุณอุ้มอะครับ

ต้องใช้ระยะเวลาในการรอคอยเขา นานสักแค่ไหน โอ้
อันนั้นก็คือเหมือนหนักที่สุดเหมือนกัน
คือจำได้ว่าเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดในชีวิต
แค่เพิ่งคบกันได้สักปีนึงอะไรเงี้ย
แล้วก็มาเจอเรื่องคดีความตอนนั้นอะไรอย่างนี้
ซึ่งอุ้มโดนแคนเซิลทุกอย่าง
งานซึ่ง ตอนนั้น ละคร นาคีคือแบบมามาก ผลกระทบมาจากเราเต็ม ๆใช่
งานโชว์ตัวพรีเซนเตอร์แน่น

แล้วตัวเขาอุ้มเองก็ต้องเหมือนโดนแยกกัน มันก็ทุกข์มากเลยค่ะ เพราะว่ามัน
ร้องไห้ทุกวันกินไม่ได้นอนไม่หลับเป็นห่วงกลัวเขาติดคุกติดตารางกลัวเขาออกมายืนในสังคมนี้แบบไม่ได้แล้ว

ซึ่งเขาเองเขาก็บอกว่า
เขาเข้าใจนะถ้าเกิดวันนั้นวันนั้นอุ้มไม่เลือกเขา

เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันรุนแรงมากใช่ไหมคะ

แล้วมันเขาก็ได้ตราหน้าไปแล้วว่าเขาเป็นนักเลงเป็นมาเฟีย
แล้วคือตัวอุ้มเองก็โดนด่าว่าเป็นแบบแฟนมาเฟีย
ทำอะไรก็คือต้องแบบมีความเป็นใช้สิทธิพิเศษหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
พอรอดมาได้คนก็บอกว่ามีเส้นสาย
ถ้าพอไม่รอดคนก็สมน้ำหน้าอะไรอย่างนี้

แต่สุดท้ายแล้วพอทุกอย่างมันคลี่คลายจบไปได้ด้วยดี

พ่ออุ้มเป็นคนเดียวที่ไปช่วยพี่บอล ด้วยตัวเอง

วันที่เขาต้องเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่
ที่ทำไม่ได้ทำเพื่อพี่บอลแต่ทำเพื่อลูก

ต้องแบบไปนั่งเครื่องเช้าไปเย็นกลับอยู่หลายวันมากเลย
เพื่อที่จะไปเจอกับคู่กรณีเนี่ยค่ะ

แต่ถ้าไม่ได้พ่ออุ้มอะ

เพราะว่าพ่อก็เป็นคนพาให้พี่บอลได้ไปเจอกับผู้ใหญ่

มันจะมีสักกี่คนบนโลกใบนี้ที่ทำให้เราขนาดนี้
รู้เลยว่าเขารักเรามาก อืมค่ะ

อุ้มใช้วันเวลารอคอยคุณบอลกลับมาสักสักนานสักแค่ไหนคะ

รอแค่วันที่ขึ้นศาลเสร็จจบ
โอเคขึ้นสารเสร็จจบเขาได้ไปอิสรภาพ
เราก็คือเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่กันอีกรอบนึง

เพราะว่าเขาก็บอกว่าด้วยเหตุการณ์เนี้ย
มันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรในตัวอุ้มอีกแล้ว
เขาก็พี่มนต์จำวันที่เขามาขอได้ว่า

ถ้าเขาไม่ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานคือเขาโง่มาก ใช่
เพราะเราเสียสละทุกอย่างเพื่อเขา
มาถึงช่วงเวลาที่ที่คุณบอลโพสต์นะครับ
ที่ให้กำลังใจอุ้มลักขณานะคะ โดยนี

โลกนี้ทั้งใบนี่แตกสลายนะครับ

ได้ทำผิดโดยการทรยศลูกและเมียค่ะ
ขออนุญาตถามนะครับมันเกิดอะไรขึ้น

มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากโพสต์ครั้งนั้น
คือก็ตามที่เขาโพสต์นะคะ

หรือมีเรื่องราวแล้วเขาค่อยมาโพสต์

มีการเกิดเรื่องราวเกิดขึ้นก่อน

อุ้มก็กลับมาอยู่กรุงเทพ

เขาก็โพสต์

หลังจากนั้นก็อย่างที่เราเป็นข่าวกัน
มันมีสัญญาณบ่งบอกไหมครับ

ก่อนหน้าที่เราจะเห็นบางอย่าง

แล้วก็ พาลูกไปกราบเขา

ขอบคุณที่แบบเป็นพ่อที่ดี
เป็นสามีที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ยังบอกเขาว่าเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีจังเลยเนาะ อืม
ที่เราแบบมีครอบครัวที่อบอุ่น
มีสามีที่น่ารัก มีลูกที่แบบโคตรน่ารักเลยอะ

แล้วมันก็ดีทุกวันทุกวันเลย มันมีช่วงที่เราเคยทะเลาะกัน
อุ้มก็เคยผิดพลาดทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเขาเหมือนกัน
แต่ผิดแล้วจบแล้วเคลียร์แล้วไม่มีการทำสิ่งที่ไม่ดีอีก
มันก็มีบ้างที่อุ้มแบบไม่ได้ดีไปหมดซะทุกอย่าง

แต่หลังจากที่มันกลับมาดีกันแล้วอะ

มันไม่มีวินาทีไหนเลยที่อุ้มแบบว่าเอะใจ
หรือว่าคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ

วันเกิดอุ้มห้าเมษาที่ผ่านมา

เราก็ยังพูดบอกทุกคนเลยว่าแบบ

วันที่โลกถล่มใส่ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่บ้างอะคะ?
มาก่อนโพสต์ใช่ไหมคะวันที่โลกถล่มใส่เนี่ย

หลายอยู่ค่ะ อืมอืม
วันที่โลกถล่มใส่วันที่เรารู้เรื่องราวเหล่านั้นนะคะ

คนนี้จะเป็นคนที่เราอยู่ด้วยกันนิรันดร
จะอยู่ด้วยกันชนิดที่ชาติหน้าก็ขอให้เกิดคู่ด้วยกันใหม่ซะด้วยซ้ำ

ทำบุญด้วยกันบ่อย แล้วอุ้มก็รู้สึกว่าเขานี่แหละคือคู่ชีวิต
เขานี่แหละคือ คือคนที่สุดท้ายแล้วอะบางทีมันอาจจะมีเหม็นขี้หน้ากันบ้าง
ขุนมัวต่อกันบ้างเพราะเราอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปียี่สิบสี่ชั่วโมงทุกวัน
บางทีเราอาจจะไม่ได้มีโมเมนต์มุ้งมิ้งใส่เขาบ้าง
แต่ในเรื่องของความซื่อสัตว์
อุ้มโคตรจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ทั้งทั้งที่อุ้มมีโอกาสมากเลยนะคะ ที่จะมีคนเข้าหาหรือที่จะทำตัวไม่ดี
ใช่แต่ทำอะไรอะอุ้มให้เกียรติและยึดถือยึดมั่นในความเป็นครอบครัวผัวเดียวเมียเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ดีอะอะไรที่มันพังอะเราก็จะไม่ทำ
ครับ แล้วมันก็ดำเนินแบบนั้นมา พอมันมาเกิดขึ้นกับตัวเอง อืม
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนเราตกลงมาจากสวรรค์ ครับ
ทุกครั้งที่มีความรักมันมีกติกาอะไรที่เรารับไม่ได้สำหรับชีวิตคู่ไหม

มันก็จะดำเนินต่อไปสอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมคะ
คนถามถามไม่ได้หมายความว่าคิดนะคะ

กติกาของเรากติกาความรักของเราคือ

ถามเพื่อให้เหตุผลมันออกให้คุณผู้ชมได้

แต่สิ่งที่อุ้มอยากให้เขารู้สึกได้คือ
เขาต้องภูมิใจที่เขามีพ่อเป็นพี่เขา

ให้ลูกได้ภูมิใจในสิ่งที่
ความเป็นพ่อที่พี่จะทำให้เขาลูกได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่อุ้มจะพูดออกไป

และเขาจะเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับลูกทั้งสองคน
แต่ในเรื่องของ detail ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง

ถ้าจะให้บอกในเรื่องของการอดทนอะ

อย่าพูดว่าเราไม่อดทนเลยค่ะ

ขีดคนเรามันไม่เท่ากัน
เราอดทนได้หมดทุกเรื่องแหละนะ
แต่ถ้ามันมันมาแตะจุดหนึ่งที่มัน

จนถึงที่คบกันมาตลอดระยะทางว่าขอเรื่องเดียว
พอมันเกิดขึ้นปุ๊บอย่างเงี้ยมัน

มันได้มีการพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วล่ะ
ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปหย่ากัน
แล้วก็เราคุยกันด้วยการใจเย็นละ
หลังจากที่เราอารมณ์ใส่ละ
หลังจากนั้นมันก็มีการพูดคุยกันทั้งสองคนว่า
ทางออกของเรามันเป็นยังไงดีอะ ครับ
ในเมื่อ เขากับอุ้มตอนนี้มันเดินคนละทาง
ไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดแล้ว
เอาแค่ให้มันจบตรงนี้แล้วว่า
ในฐานะของผู้หญิงคนนึงอะ
ความอดทนอย่าบอกว่าสมัยนี้มันไม่อดทนกัน

มาก แล้วพยายามมาก ๆ ที่จะให้
ไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยก ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วมันยื้อกันไว้ไม่ได้จริงค่ะ

จริงตัวตัวพี่เขาก็ไม่ได้ยื้ออะไรอุ้มนะคะ
เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจน
เราก็ชัดเจนทั้งคู่
ต่างคนต่าง ตระหนักกันดีแล้วอุ้มว่านะคะ
ไม่ได้มีการยื้อ

เห็นคุณแม่โพสต์เรื่องเกี่ยวกับ
เงินเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุในการเลิกราครั้งนี้

ไม่ได้มีผูกโยงเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ใช่ไหม?

โทษนะครับไม่ได้มีการนึกถามเพื่อให้ผลมันออกนะ
จะได้หมดความคอรหากันและกันนะ

แล้วก็เป็นหนึ่งในสาเหตุในการเลิกรา

อ่า อืม
ใครเป็นคนที่ขอแยกทางกัน ขอหย่ากันนะคะ?

เป็นคนเอ่ยปากกว่าจะเอ่ยปากนี่ใจก็สลาย

เราร้องไห้ต่อหน้าลูกทุกวันเลย

ดิสนีย์จะสัมผัสอุ้มได้เยอะมาก

มันเหมือนในละครเลยที่แบบว่า

ไม่เป็นไรลูกออกมาแบบฝุ่นเข้าตาแล้วต้องแบบหันมายิ้มทันทีอะไรเงี้ย

ลูกหลับเราก็ร้องไห้ในห้องน้ำ

จนเราแบบไม่อยากอ่อนแอให้ลูกเห็น
และสิ่งที่เขาแสดงออกมาเด็กเขาแสดงออกไม่เป็น

เพื่อเรียกร้องให้เราไปสนใจเขา
ให้เราหยุด หยุดร้องไห้ ร้องไห้หยุดเสียใจ

ค่ะอืม
เขาไม่สบายเข้าโรงพยาบาลตอนช่วงที่มีปัญหาการเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย
อุ้มก็ดูแลลูกคนเดียวที่โรงพยาบาลไง
เราก็แบบเหมือนแบบ อั้นฉี่เนาะจนแบบเป็นกรวยไตอักเสบอะไรเงี้ย

เราก็กอดเขาร้องไห้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็แบบมาร้องไห้ทำไม
เดี๋ยวดิสนี่เป็นกำลังใจให้นะ
ดิสนีย์แบบโตขึ้นจะทำงานเลี้ยงหมาม้าเองอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเรายังต้องฝืนที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบ

แล้วบรรยากาศในบ้านมันต้องอึมคึม

ฝืนกันไปอะ สู้เราถอยกันมาดีกว่า แล้วเรามีแต่ความเป็นพ่อเป็นแม่ให้ลูกดีกว่า มันจะดีกับ

ดิสนี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตอุ้มเลยค่ะ
ต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้

ผู้ชายคนนี้เป็นคู่ของอุ้มไหม

ที่มีค่าที่สุดก็คือน้องดิสนีย์
ดิสนีย์ทำให้อุ้มเป็นคนที่ดีขึ้น

ผ่านช่วงเวลาที่มันเลวร้ายไปได้

จุดที่มันเกิดอย่างนี้อยู่ เพราะไม่รู้ว่า

เราจะเอาตัวเองรอดไหมลูกจะลำบากไหม

ก็เลยยอมที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้

แล้วเราเชื่อมั่นว่าชีวิตเรา

เพราะเรามีกำลังใจจากคนนี้
ที่เราจะไม่สามารถล้มได้เลยที่เราจะ
สู้ชีวิตไม่

เพื่อรอว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยค่ะ

และทำให้ชีวิตอุ้มมัน
มีความหมายมากๆ
ณตอนนี้ถามว่าเข็ดไหม

เขาไม่ใช่เข็ดหรอกค่ะเขาเรียกว่าหลาบจำมากกว่า ว่า ครับ
มันมีบทบทเรียนเนาะ มีวัน อืม

บทเรียนก่อนถึงจะได้เรียนรู้ อืมอืม

เพราะฉะนั้นความรักครั้งต่อไป อุ้มก็จะเรียนรู้มัน

ไม่คลั่งรักเหมือนที่ผ่านมา
คนที่ต้องรักมากที่สุดคือตัวเองและลูก ใช่ใช่ใช่

มันก็ยังสดๆใหม่ๆอยู่ ก็ยัง อืมอืม
เพิ่งจะเป็น single mom ที่จุดโฟกัสคือ

อยู่ให้มีความสุขทั้งกายทั้งใจ

อุ้ม return แล้ว ใช่ อุ้มต้องกลับมาทำงานแล้ว

ว่าจะต้องเป็นยังไง
แต่มันก็มีความคิดอีกแบบนึงว่า

งั้นต่อไปเราจะไม่ลดสเปคตัวเองแล้วเว้ย

ถ้าไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการอะ ไม่เอาดีกว่า

ถามด้วยความรักความเคารพทั้งสองฝ่ายนะ

จะกลับมาคุยกันเป็นเพื่อนกันได้ไหม

เราจะไม่ได้สอนให้ลูกอยู่ในโลกของเจ้าหญิง
แม้กระทั่งซื้อเขาจะชื่อเจ้าหญิงก็แล้วแต่

มันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราเห็น

ไม่รังแกคนอื่นแต่ก็ต้องไม่ให้คนอื่นมารังแกเรา
คนเป็นแม่มันไม่มีวันที่มันจะหมดห่วงลูกได้เลย
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง

ก็จะไม่แบบโลกสวยใส่เขาอะค่ะ

หลังจากเลิกลาแล้วก็กลับมา

ก็ต้องเข้าแล้วล่ะค่ะก็ต้องกลับมาทำงานแล้วค่ะ
ก็บอกผู้จัดการว่าฉันต้องหาเงินเลี้ยงลูกนะเธอ อืม
ฉันต้องแบบว่าต้องมีเงินเก็บแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้จากเป็นคนที่แบบฟุ่มเฟือยใช้เงินแบรนด์เนมบ้าบอคอแตก
ตอนนี้ก็คือแบบไม่ช็อปเลย
ตั้งแต่เกิดเรื่องคือต่อมความความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากได้ของมันไม่มีเลยอะ
ปกตินี่คือแบบก่อนนอนก็ไถช้อปปิ้งนู่นนั่น
แต่เห็นคุณรีวิวรถไปนะใน ช่องคุณอะโดนอุ้มเนี่ย ฮะ
อ้าวอันนั้นทำงานค่ะไม่เกี่ยวนะเขา จ้าง งาน อันนั้นเขาจ้างทำงาน ทำ คอนเทนต์ทำคอนเทนต์อ๋อ
ไม่ใช่รถอุ้มค่ะไม่ใช่รถของอุ้มต้องทำงาน
แต่ว่าก็แบบเออกลายเป็นว่าใช้เงินอะไรตอนเนี้ยคิดแล้ว
จากเป็นคนที่ไม่ได้วางแผนการการใช้เงิน ไม่ได้วางแผนอะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย พอ
พอเกิดเรื่องปุ๊บก็คือไม่ได้แล้วอะทุกบาททุกสตางค์ต้องคิดละ ค่ะ
เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกว่า ความแน่นอนมันคือความไม่แน่นอน

ทุกวันนี้ไปไหนมีแต่คนบอกว่า พี่ใจเด็ดพี่สตรองมากเลย เหรอ
เราได้แต่คำชมดีๆคำชื่นชมและกำลังใจที่มันดีมากๆ
ไม่ใช่เป็นแบบแม่ที่แบบเที่ยวไปทั้งวันไม่เลี้ยงลูกไม่ดูลูก
อุ้มก็คือฟูลไทม์ตั้งใจทุ่มเทมากแล้วก็
ผลผลิตเราออกมามันก็ค่อนข้าง คุ้มค่าใช่ คุ้มค่านะ
มันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงหลายๆคน
พี่เป็นแรงบันดาลใจให้มากๆเลย

พี่แบบเข้มแข็งมากพี่มีลูกแล้วทำไมพี่ถึงแบบกล้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
บางคนเขาก็ เราก็รู้สึกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจเรื่องของการออกกำลังกายด้วย
พี่ดูแลตัวเองดีมากเลยหุ่นดีออกกำลัง กายผู้หญิงทุกคนแบบอยากเข้มแข็งเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่